คุณผู้ชมคะเรื่องของการที่คู่อริตามล้างแค้นตามมาถล่มกัน
นี่เรามีข่าวให้อ่านทุกวันเลยนะ
คราวนี้มาอีกแล้วค่ะเกิดขึ้นที่บ้านอยู่หลังตลาดแถวบางเขนนะคะ
คู่อริบุกมาคือมีทั้งระเบิด
แล้วก็มีทั้งปืนยิงปืนจนทะลุฝาบ้านไปจนถึงห้องนอนเลยค่ะ
แล้วเนี่ยมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ค่ะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมทั้งเสียงปืนเสียงระเบิด
ปืนมันหาซื้อง่ายกันหรือไงคุณ

ระเบิดมันทำกันง่ายเลยแล้วไงคุณ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นมาตอนตีสองที่ผ่านมาเลยนะคะ

ก็เอาระเบิดมาปลาเอาปืนมายิงใส่บ้านหลังหนึ่ง

หลังตลาดยิ่งเจริญแถวบางเขนนะคะ
เสียงดังอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินแหละ
พอยิงปืนเสร็จแล้วปลาระเบิดเสร็จแล้ว
แก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้หมดเลยนะ
แล้ว คือเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ ตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายๆคันน่ะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุแล้วก็ขี่หนีไป
ทีนี้เราก็ต้องเช็คกับทางตำรวจที่สนบางเขนค่ะ
เพราะว่าตำรวจพอเขาทราบข่าวเขาก็ลงพื้นที่เลย
เจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ยนะ

หน้าบ้านเนี่ยเจอระเบิดพันด้วยเทปสีดำตกอยู่ลูกนึง
แล้วก็มีร่องรอยการระเบิดจุดหนึ่งนะคะ

เจอรูกระสุนปืนที่ฝาบ้านรูนึง
เพราะเขายิงมานี่แหมทะลุฝาบ้านเลย
กลางที่นอนเนี่ยเจอหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่หัวหนึ่งด้วย
โอ้โหก็เก็บวัตถุต้องสงสัยใส่ในถุงพลาสติกเอาไว้
แล้วก็เห็นว่ามีถุงพลาสติกใส
ที่บรรจุก้อนหินมีส่วนผสมของดินปืนอยู่ด้วยอีกเหมือนกันนะคะ

ถามเจ้าของบ้านพี่ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ
เธอเล่าให้ฟังว่าตัวเธอเป็นแม่บ้านอยู่ในตลาด

ปรากฏว่าวัยรุ่นมากันประมาณสักสิบคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสักสี่ห้าคัน
มาถึงเนี่ยมาปาระเบิดที่ถนนหน้าบ้านสองรอบ
แล้วก็ยิงปืนมาในบ้านอีกสี่นัด
ตัวคุณพี่เนี่ยเขาบอกเลยนะว่า

จู่เขามาปลาระเบิดเขามายิงปืนใส่บ้านพี่แบบนี้
แต่ตำรวจก็มีการสอบเบื้องต้นค่ะ
คาดว่าทางฝั่งกลุ่มวัยรุ่นที่เขาก่อเหตุเนี่ย

เพราะเขาเคยมีเรื่องชกต่อย
มีเรื่องท้าทายกับลูกชายเจ้าของบ้านมาก่อน
ทีนี้พอตำรวจได้หลักฐานทั้งหมดแล้ว

เดี๋ยววันนี้ค่ะตำรวจต้องตามต่อนะคะ
ตามตัวแก๊งวัยรุ่นที่มากันเป็นสิบคนเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ